บอกเลยว่าบรรยากาศการรำลึกถึงพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณจากไปหนึ่งปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ำคืนที่ผ่านมายังคึกคักค่ะเวทีเนี่ยคนลุกทุ่งศิลปินตลกดาราไปกันเพียบเลย
ไปดูบรรยากาศกันก่อนจัดมาเลยค่ะ
ผ่านสมบัติหัวรักอย่าจะรบหุ้งเพราะว่าชายผ่าน
ท่านเลยนะคะนี่คือภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณผู้ชมสำหรับการจัดงานรำลึก
ครบรอบหนึ่งปีการจากไปของศิลปินแห่งชาติพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ
ที่วัดวังน้ำเย็นตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปาม้าสุพรรณบุรีเนาะ
ซึ่งทางสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยค่ะ
สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
และสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยได้รวมกันจัดขึ้นพี่แจ๊
เก้า วัน เก้า คืน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการเปิดเวทีคืนแรกนะคะ
มีการจัดเวทีคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ทีมงานหางเครื่องแบบจัดเต็มอื้อหือ
สาแก่ใจอีช้อยยิ่งนักนะฮะ

มารอชมคอนเสิร์ตกันแน่นเลย

คุณมอสวัฒนาเพชรสุพรรณ
ลูกบุญธรรมผู้สืบทอดบทเพลง
แล้วก็ร้องเพลงของพ่อวัยพฤษนั่นเองค่ะ

ศพลหิมพานมาพร้อมลูกชายด้วยค่ะ
คุณวรพลหิมพานร้องเพลง
โอ้นาคจ๋า ศรีกาขอสั่ง

เออ
ส่วนคุณพี่เสรีรุ่งสว่างของเรา

ก็ร้องเพลงของแม่พึ่งแล้วก็นำผลงานเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
เนื้อทองเพลงล่าสุดปล่อยมาเมื่อวานสดร้อนเลยนะคะเอามาร้องในงานพ่อวัยพจน์เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของน้องเป่ากันหน่อยจ้า

เวลาได้เจอกับพ่อตามงานต่าง
พ่อก็จะเอ็นดูเรียกไอ้เป้า

คิดถึงพ่อวัยพฤษนะคะ
แล้วก็ ถึงแม้ว่าพอจากไปครบหนึ่งปี
แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนพ่อยังไม่ได้ไปไหนไกล เพราะว่าเราก็ยังได้ยินเพลงบทเพลงของพ่อไวยพจน์อยู่ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชหรืองานต่างๆนะคะ ก็ยังยังคงได้ยินเสียงพ่อไวยพจน์อยู่ ที่น้องเปาบอกจริงๆคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานที่ไหนค่ะ
เพลงของพ่อวัยพจน์ก็ยังขับกล่อมให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกันทั่วหน้าอยู่ดี ค่ะ ค่ะใชนี่แหละ นะที่เขาบอกว่า ถึงตัวจะจากไปแต่ว่า ผลงานและสิ่งต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ จริงๆ เรื่องจริง เลย ค่ะ อืม ค่ะใช่ ค่ะ อืมย้ำนะคะว่างานนี้เก้าวันเก้าคืนนะคะ ตามติดกับบันเทิงไทยรัฐได้รับรองว่าจุใจม่วนทุกคืนแน่นอนค่ะ มาตามกันต่อนะคะกับลูกทุ่งสาวคนนี้ อืม
ธัญญาอาสยามต้องบอกว่าต้นปีแบบนี้นะคะลูกทุ่งและคนบันเทิงเนี่ย